ที่โคราชคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งพืชที่สามารถสร้างรายได้กับต้นขี้เหล็กครับ
ที่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ไปเจอกับร้อยตรีสมเกียจโกนิตอายุหกสิบเอ็ดปี
เขาเล่าว่าหลังจากเกษียณราชการทหารนะครับ
เขาก็มาปลูกต้นขี้เหล็กเพราะว่าเป็นพืชเป็นผักที่สามารถสร้างรายได้
เป็นที่ต้องการของตลาด สรรพคุณประโยชน์มากมายหลากหลายอืม
มีอะไรบ้างอะ รักษาโรคเส้นประสาททำให้หลับสบายช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น

เขาว่าอย่างนั้นแล้วเขายังว่ากันว่าช่วยต่อต้านการขยายตัวของเซลล์มะเร็งและอื่นได้อีกด้วย

แล้วราคาเป็นไง ราคาขายครับกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงแปดสิบบาท แล้วแต่ซีซั่น ยังไง

ถูกต้องน้องใบตองในการเก็บผักขี้เหล็กนะครับเขาจะเลือกเก็บยอดอ่อน
แล้วก็นำใบอ่อนและยอดอ่อนไปต้มประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนน้ำต้มสองครั้ง

ต้มทำไมจะทำให้ใบขี้เหล็กไม่ดำ และใบขี้เหล็กมีรสจืดเร็วด้วยอ่าสี ยังเขียวอยู่
คือจริงต้มสักสองครั้งสองน้ำอะ
มันก็จะเริ่มแบบไม่ขมแล้วแต่ที่บ้านดิฉันต้มน้ำเดียวนะ
ชอบแบบให้มันมีขมนิดเป็นเอกลักษณ์ของเขา
แต่ถ้าใส่ก้านกล้วยไปด้วยมันซับความขมดี

เมื่อต้มครบสองน้ำแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกสักพักให้มันเย็นครับ
แล้วก็ปั้นออกมาเป็นก้อนนี่เห็นไหม

เออปั้นออกมาเป็นก้อนแล้วนำบรรจุถุงขายครับ อะไร เอ้ย เลยอะ อยากจะกินจากมือพี่เขา โอ้ คุณรู้ไหมเอาไปทำอะไร แกงขี้เหล็กใส่หนังอะ คลาสสิกมากอร่อย มาก
ถุงนะน้องใบตองคุณชิสาถุงละหนึ่งกิโลกรัมนำไปขายกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ทำให้มีรายได้ต่อเดือน ห้าถึงหกพัน บาท
ไม่ธรรมดา จริงเขาถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าพัฒนาต่อยอดไปอีกทำไง
ซีลใส่ถุงดี แช่ แข็ง หรือว่าส่งเป็นแพ็คอ่า ซิป ล็อกไหม
ไปยัง ไปยังตลาดต่างประเทศก็ได้ เออก็ได้เหมือนกันหรือว่าในไทยนี่แหละ ส่งออก ส่งออกต่างประเทศได้
แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นใบ ใบขี้เหล็กสดที่ขายในห้างสรรพสินค้าได้ไหม
ใช่ได้เหมือนกัน นะ ถูก มีโอกาส นะ เออเออ ได้
แล้วก็ส่งขายในห้างสรรพสินค้าเพราะว่าเอาจริงนะในห้างสรรพสินค้าหาไม่มีนะ
ถ้าเราจะไปซื้อแบบใบขี้เหล็กอย่างนี้ในห้างสรรพสินค้าไม่มีนะต้องไปซื้อตลาดนะ ใช่ไหม
ไปซื้อในตลาดบางทีมาเป็นก้านอย่างนี้ก็ต้องมานั่งเด็ด
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าทำให้สำเร็จรูปใช้งานง่ายแบบนี้นะ
ก็เป็นโอกาสในการขยายตลาดได้เหมือนกันน่าสนใจมากจริง